ดูดวงรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
ชาวราศีกรกฎความรักคนต่างเพศจะนำผลประโยชน์มาให้
ไม่โดยตรงก็โดยอ้อมมิตรต่างเพศคนรักเข้ามามีบทบาทช่วยเหลือ
ถ้ามีคู่ครองแล้วความรักทำท่าว่าจะเดินหน้าไปได้ด้วยดี
สุขภาพสุขภาพของท่านไม่น่าห่วง
แค่คู่รักคู่ครองมีโอกาสสูงที่จะป่วยไข้เข้าโรงพยาบาล
ควรห่วงหาอาธรณ์ให้มากเป็นพิเศษ
จะมีศัตรูผู้ไม่หวังดีมาหาเรื่องใส่ร้ายป้ายสี
โดยมากก็เรื่องรักใคร
การเงินหากมีการติดต่อเจรจาเรื่องการเงินมักไม่ราบรื่นมีปัญหา
มีเงินสำหรับใช้จ่ายพอคล่องมือไม่มากไม่น้อย
มีเกณฑ์ได้ของสวยงามจากมิตรสหายเพื่อนฝูงหรือญาติสนิท
การงานจะทำให้ต้องเดินทางอยู่ไม่ติดที่
มีการพบปะคบหากับมิตรสหายหน้าใหม่
แต่ก็จะได้คนดีมาเป็นมิตรเกื้อกูล
ควรวางตัวให้พอดีอย่าเพิ่งใกล้ชิดหรือห่างเหินกันจนเกินไป
ดูดวงแบบรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
อ่านดวงฉบับเต็มๆได้ในไทยรัฐออนไลน์